แล้วเวลามีข่าวแบบนี้มาเราต้องเอ่ยคำว่าขออภัยทุกท่านที่ทานข้าวอยู่ด้วย

ทำใจก่อนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอย่าเสนอไว้ให้เป็นอุทาหรณ์เวลาซื้ออะไรมาดูดีๆก่อนค่ะ

จังหวะกำลังทานข้าวเอาตอนแรกเนี่ยเอาปลาทูไปทอดในกระทะก่อน
จังหวะทอดเสร็จปุ๊บกำลังทานปั๊บมองไป

ยั้วเยี้ยไต่อยู่ที่ตัวปลาทูค่ะ

ฉันเห็นความเคลื่อนไหว ความเคลื่อนไหว

แล้วอีกสามตัวที่เหลือยังจะกินอยู่ไหม เอออันนี้เห็น
เห็นแบบนี้ทิ้งทั้งกระทะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ซื้อปลาทูมาสดมาจากตลาดเลย
พอมาถึงก็รีบทอดทันทีเพราะว่าลูกร้องอยากกินข้าว
ตอนทอดสังเกตเห็นเอ๊ะมีอะไรไต่ยั่วเยะยั่วเยะอยู่
เพ่งมองดูดีเพ่งมองไปมองมา
ปรากฏว่าสิ่งที่ไต่อยู่บนเนื้อปลาคือกองทัพหนอนแมลงวันค่ะ
เห็นแบบนี้ในกระทะไปดูซิที่ถาดโฟมซื้อมาเนี่ยมีหรือเปล่า

ถาดโฟมที่ใส่ปลาทูมาก็มีหนอนไตอยู่เหมือนกัน

เจตนาที่นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
นำมาเสนออยากให้พ่อค้าแม่ค้าดูแลเรื่องความสะอาด

ปลาทูซื้อมาลูกหลอกกินข้าว

ทูทอดกับน้ำปลานี่ของโปรดของเด็กเลยนะ